หน้าสุดนะครับ ซึ่งกาดอาสาจะดูได้ง่าย
นั่นก็คือจะมีอุปกรณ์ครบนะครับเป็นอุปกรณ์พวก
หมวกแมสรวมถึงแว่นแว่นตากันน้ำเนี่ยครับ
เพื่อป้องกันหากโดนฉีดน้ำเหมือนวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ

ตอนนี้ มวลชนคณะรัศดรนะครับได้
มาหยุดอยู่ตรงบริเวณรางรถไฟนะครับณตอนนี้นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ได้มาหยุดตัวอยู่ตรงบริเวณรางรถไฟนะครับ
เพื่อแจกร่มหมวกแมสรวมถึงแว่นตากันน้ำให้กับมวลชนที่อยู่ด้านหน้านะครับ
เพื่อเป็นสิ่งป้องกันตัวนะครับหากมีการฉีดน้ำจากเจ้าที่ตำรวจ
เหมือนในวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศสดเลยนะครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับมวลชนได้มีการเคลื่อนตัวออกไปต่อนะครับ

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่อันนี้คือมวลชนนะครับ
อันนี้คือมวลชนส่วนกาดนี่จะอยู่ด้านหน้านะครับมวลชนนี้ก็จะตั้ง
จะตั้งแผงเป็นหน้ากระดานนะครับเดินเป็นหน้ากระดานตลอดเวลานะครับ
โดยแต่ละคนเนี่ยจะเอามือไขว้กันนะครับเพื่อเหมือนทำเป็น แนวเกาะป้องกันนะครับ
นี่นะครับ ตลอดการเคลื่อนตัวของมวลชนเราจะได้ยินเสียงการ โหร้องการเรียกร้อง
การเรียกร้องสามข้อจากรัฐบาลตลอดตลอดเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยากจะให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ลาออกจากตำแหน่งเรียกร้องให้มีการร่างรัฐธรรมนูลใหม่
ที่มาจากประชาชนและปฏิรูปสถาบันนะครับ